วันนี้นะครับผมก็โดนแจ้งข้อกล่าวหาสามข้อกล่าว

ยุยงปลุกปั่นนะครับ มา

เอ่อพาผู้ต้องหาหลบ

สลายนะครับ หนึ่ง หนึ่ง หก
เก้าและสองหนึ่งห้าครับ

มานะครับแล้วก็

ลาทาง นะครับ ขออนุญาตทำความเข้าใจนะครับพี่น้องประชาชน
ที่อยู่ด้านหน้าครับ เดี๋ยวเราจะเปิดช่องนะครับสำหรับ
คุณธนากรนะครับห้ามไปนะครับ บอกทางผู้ใหญ่พี่น้องประชาชนนะครับตรง
นี้นะครับขออย่าอย่าโตออกมานะครับอย่าโตเข้ามานะครับเราเปิดช่องเพื่อให้คุณธนากรออกไปด้านนอกนะครับขอความร่วมมือธนาธรนะครับออกไปด้านนอกนะครับขอความร่วมมือนะครับ

อย่าตูเข้ามานะครับขอความร่วมมือครับเดี๋ยวจะได้คุณธนาธรจะได้ออกตรงนี้ได้นะครับขอความร่วมมือ
ขอบคุณครับ ก็ไม่มีอะไรปฏิเสธ
ข้อเท็จจริง เดี๋ยวรอดูเป็นลายลักษณ์

ส่วนตอนนี้มันอยู่ใน

จราจรให้พี่น้องประชาชนได้สัญจรด้วยนะครับขอความร่วมมือก่อนนะครับ อีกสักพักเดี๋ยวจะเข้าไปนะครับขอความร่วมมือเปิดช่องการจราจรไว้ก่อนนะครับคืออย่างนี้ผมต้อง

ครู่ผมเดินเข้าไปในกระ
การ วันนี้ทั้งหมดนะครับ

โจ้โจ้ไม่ อาชีพนะครับ
ไม่มีการคุกคามนะครับ

ทำไมถึงเป็น หนึ่งอาทิตย์หลังการ
เลือกตั้ง อันนี้เราตอบไม่ได้
นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้อ

ตอนนี้การทำงานของเจ้าหน้า
ที่ตำรวจเป็นไปด้วย ความ

คิดว่าจะได้รับความเป็นธรรมในการ อันนั้นอันนั้น
โดยส่วนตัวผมก็

นะครับไม่ได้คิดว่าผมไม่คิด

เป็นสิ่งที่ นะครับเมื่อกฎหมายไม่ เป็นธรรมด้านหน้าครับเปิดทางให้คณะทูตออกนะครับขอบคุณมากครับ

คือทั้งสามข้อต้องกล่าว

เอ่อมีข้อกังวลอยู่นิดเดียวเท่านั้นเองปีนี้
ไม่ได้ขึ้นศาลพลเรือนนะครับคดี
ที่จะต้องร่วมกัน ซึ่งผมนี่เป็น
โยง

มีการซักถามนะครับ
เกี่ยวกับเอ่อตัว

วันนี้แล้วก็เอ่อ

ทางคุณศรีวรา นะครับ คือมันเป็น

มุมการก็แจ้งแล้วเข้ากลับมานะครับ

เดี๋ยวสอบถามทางทนายเพิ่มเติมได้ดีกว่า

ไม่ใช่เวลา
ก็ชี้แจงตามที่ท่าน
ได้ชี้แจงกับสื่อมวลชนไปแล้วนะครับ
ย้ายย้ายนะครับ

ขึ้นหรือว่าเกษียณอายุ

รับผิดชอบคดี ทำให้คดีไม่ต่อเนื่องนะครับ
นี่คือคำชี้แจงของทางคุณศิวรา โอเคนะครับ ขอบคุณทุกคน
ครับ
โอเคโอเคโอเคโอเคครับโอเคครับโอเคครับ ขอให้ทุกคนแยกย้ายกัน
วุ่นวายนะครับแยกย้ายกัน

ขอบคุณทุกคน
ขอบคุณทุกคน
ขอบคุณทุกคน

ไม่ต่อเนื่องกันครับทั้งโจมตีใจของคุณภูมิใจประมาณ

มีโอกาสมาตามความวุ่นบันและมีแรงการกันที่หลังจังงี้
พอพอ